ข่าวนี้คุณผู้ชมตามกันต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวาน
กรณีที่หนุ่มขับเบ้นตอนแรกมีข่าวมาว่าเป็นลูกนักการเมือง
รุปเป็นหลานนะคะที่ขับมาปาดหน้าแล้วมีโชว์อาวุธปืน
เมื่อวานนี้ตอนบ่ายพ่อกับแม่พาไปมอบตัวกับตำรวจแล้วก็มีการขอโทษ
ทีนี้ได้ประกันตัวออกมาเหมือนจะสลดคุณผู้ชม
โทษที่ว่าคือพ่อแม่ขอโทษทางตำรวจนะ
แต่เมื่อวานไม่ได้เจอกับทางฝั่งผู้เสียหายนะ
แต่ว่าต้องดูข่าวนี้ให้จบจริงเพราะดูพฤติกรรมเขา
ดูการไปโพสต์ข้อความหลังจากที่ได้ประกันตัวมา
ตำรวจฝั่งกูเดี๋ยวกูจะยิงมึงลงหลุมเลย

เรื่องนี้ ค่ะคุณผู้ชมเอาให้ดูที่นั่งหันหลังอยู่เนี่ยนายสิทธิพัฒน์ครับ
อายุ ยี่สิบห้า ปีนะที่ไปก่อเหตุขับเบ้นปาดหน้าคู่กรณี
ถนนเชียงใหม่เชียงรายเนี่ยแล้วตำรวจไปค้นที่บ้าน
เป็นทั้งของพ่อนายสิทธิพัฒน์แล้วก็ของนายสิทธิพัฒน์

ใช่ค่ะคือตอนที่ไปค้นเนี่ยเจออาวุธปืนเจอพ่อแม่นะ

พ่อแม่ก็รับปากว่าเดี๋ยวจะเอาลูกไปหาตำรวจ
ทีนี้พอมาตอนบ่ายก็เลยเอาตัวนายสิทธิพัฒน

ใช่เพราะว่าอาวุธปืนบางกระบอกที่เจอเป็น๑๐๑๐กระบอก
ไม่ใช่ชื่อเขาไง มีทั้งที่ลงทะเบียน

แต่มีทั้งที่รับฝากมาจากคนอื่น
ถูกต้อง ผิดสิมันก็เลยผิดกฎหมายตรงนี้
ตัวของนายสิทธิพัฒน์เนี่ยเขาก็ยอมรับแหละว่าผมคือคนในคลิป
ผมคือคนที่ขับเบ้นจริงแล้วถามว่าทำทำไม
ทำแบบนั้นทำไมอ๋อผมกลัวว่าผมจะโดนทำร้ายครับ

ถ้าคุณสืบสกุลกลัวว่าจะโดนคนทำร้าย

แล้วเนี่ยบอกว่าอยากจะฝากขอโทษคู่กรณี

เพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เจอหน้าคู่กรณีนะ

เมื่อวานบ่ายนี้ที่โรงพักค่ะ

ถ้าเกิดว่าข่าวจบที่แค่นี้
ก็จะดูว่าสำนึกแล้ว

ไอ้ปืนที่บอกว่าเป็นชื่อคนอื่นครอบครองเนี่ย

เพิกถอนใบทะเบียนอาวุธปืนนะ

มีฝั่งคู่กรณีฝั่งผู้เสียหาย

เพราะว่าเขาเจอเมื่อต้นเดือนพฤษภาไง

คลิปตอนที่เขาเคยเจอบนท้องถนนนะ

เดี๋ยวขอดูคลิปหน่อยตอนที่เขาเจอ
แล้วสิทธิพัฒน์ไม่ได้มาคนเดียวมาพร้อมเพื่อน
พฤติกรรมของสิทธิพัฒน์คล้ายกันเลยนี่
เบ้นมานะแล้วก็มีช็อตปาดหน้า
แล้วลงมาจากรถเบนท์แล้วมีเพื่อนลงมาด้วย
เดี๋ยวดูคุณผู้ชมพฤติกรรมของเขาเป็นยังไง

ใช่แต่ไม่รู้ว่าจังหวะนี้ไปสะกิดเขาหรือเปล่า
แล้วมันมีจังหวะที่เขาลงมาจากรถอะ

อยากให้คุณผู้ชมเห็นนะว่าพฤติกรรมของเขากับเพื่อนเนี่ย
มาทำอะไรรถผู้เสียหาย
นี่มาถึงปุ๊บดูนะดูนะ
เคาะสักทีนึงแล้วน่าจะพูดว่าอะไรฮะ
ไม่รู้แหละ ไม่รู้ว่าเดาไม่ถูก

สั้น เหรอฮะนี่ฮะก็เป็นพฤติกรรมกลางนะ
ที่ผู้เสียหายอีกคนอายุยี่สิบเท่านั้นเอง
บอกว่าเห็นข่าวครับพี่
เห็นข่าวที่เสนอกันอยู่แบบนี้
ผมก็เลยเคยผมเคยถูกกลุ่มคนกลุ่มนี้ ทำ ผมก็เลยมา ผมจำหน้า ได้
ลองฟังหน่อยไหมผู้เสียหายอีกคนนึงที่เมื่อวานไปโรงพักค่ะ
ผมอาจจะเบี่ยงรถเบี่ยงรถหลบรถที่เข้ามาด้านขวาครับ

แต่ว่ามันเป็นเสี้ยววินาทีผมคิดว่าเป็นจังหวะรถนะครับ
ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดครับผมก็เลยจอดรถ
แต่ว่าก็โดนโดนขู่
ตอนแรกผมคิดว่าผมอาจจะคิดไปเอง
ว่าเขาพูดจริงว่าแบบเดี๋ยวยิงทิ้งแม่งอะไรอย่างนี้ครับ

แต่ว่าเหมือนมีกรณีนี้ผมก็เลยมาแจ้งอะไรอย่างนี้
นี่ค่ะผู้เสียหายที่เขาบอกว่าโอ้โหผมจำหน้าได้เลยอะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมมาดูในโซเชียลกันหน่อยละกัน
เอา ไอ จี Story ของนายสิทธิพัฒน์คนที่ขับเบนซ์ที่บอกว่าเป็นหลานเอ่อเป็นหลานนักการเมืองเลยนะ
เอามาเอามาแชร์ แล้วดูสิเนี่ย คุณข้อความไอ้ขาวๆบนพื้น ดำอะ อื้อหื ครับ นี่ฮะโอ้โ ห
เขียนเอาไว้ว่าไงสุดท้ายหนีไปหาตำรวจ
ตำรวจฝั่งกูจบนะกูบอกตำรวจว่าถ้ามันจะเอากูเข้าคุกอะ
กูจะยิงมึงลงหลุมก่อนแล้วกูค่อยเข้า
ไม่งั้นกูไม่เข้าฟรีหรอกปืนอะไรอยู่ครบ
ไอ้กากเอ้ยหนีอย่างหมาแล้วมาหาเรื่องกูก่อน
นี่คือสิ่งที่เขาโพสต์อะ
แล้วโพสต์หลังจากที่ได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ
แน่นอนจริงผู้ชายคนนี้โซเชียลนะไม่พอ
ขุดคลิปเลยขุดคลิปที่เขาไปโพสต์

โอ้มีนี่นี่นี่นี่คุณผู้ชมดูสิ
อยู่ในโรงพยาบาลพกปืนเข้าไปได้
แล้วก็ยังแบบโอ้โหโพสต์คลิปโชว์ปืนอีก
ใช่ นี่แหละค่ะโรงพยาบาล

แล้วเดี๋ยวจะแจ้งความกับนายสิทธิพัฒน์เพิ่มเติมด้วย

มีผู้เสียหายที่เกิดขึ้นจากรถสองรายแล้วนะ
แล้วทางโรงพยาบาลแจ้งความอีกก็จะกลายเป็นรายที่สาม
แต่อย่างหนึ่งที่ก็อยากรู้จากตำรวจเหมือนกัน
ที่ก่อนหน้าเอารูปมาให้มาให้ผู้เสียหายดู
แล้วไม่ใช่ไม่ใช่คนที่กระทำคนนี้ไม่ใช่ผู้ก่อเหตุคนนี้
อยากรู้เหตุผลของตำรวจเหมือนกันว่าเพราะอะไร
คนก็เลยมองไปนะนี่เขาเป็นลูกผู้หลักผู้ใหญ่ในพื้นที่หรือเปล่า

ตำรวจต้องชี้แจงให้ได้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้
ตัวของคนก่อเหตุที่มาโพสต์บอกตำรวจคือฝั่งกูเนี่ย
ตำรวจก็ต้องชี้แจงอีกว่าจะทำคดีนี้ให้ความเป็นธรรมได้ยังไง
ย้ำหน่อยนะคะเผื่อดูข่าวเที่ยงอยู่สภแม่ปิงนะคะ ถ้าออกมาชี้แจงได้
ไทยรัฐยินดีนี่นะคะที่จะเป็น สื่อกลางในการรับฟังเรื่องนี้ค่ะ ครับใช่ครับ ค่ะ